ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีแอมสายนายหน่อย
ค่ะนะฮะอย่างที่เราทราบที่เป็นข่าวดังครั้งแรก
ก็คือเรื่องของคุณก้อยที่ไปปล่อยปลาที่ราชบุรีอืม
แล้วหลังจากที่วูบอยู่ที่ท่าน้ำเนี่ยแอมก็ขับรถไป ค่ะ
โดยเอาทรัพย์สินของคุณก้อยไปด้วย กระเป๋าสตางค์เงินสดมือถือกระเป๋าถือแบรนด์เนม
บอกเอาไปทิ้งหมดเลย เพราะว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะว่าก้อย
ไปคบกับเสียอะไรก็ว่าไปที่เขาอ้างไว้ นี่นี่ นี่ฮะที่คุณก้อยถือมานะ
กระเป๋าคุณก้อย และตั้งแต่นั้นก็ยังหาทรัพย์สินเหล่านั้นไม่เจอ
ใช่ค่ะ แอมบอกทิ้งถังขยะหน้าบ้าน ที่บอกว่าเอาไปทิ้ง
แต่ผู้สื่อข่าวเราไปดูแล้วก็ไม่เจอ นอกจากเจอรถยนต์ของคุณก้อยที่ขับไป
ใช่ค่ะ แล้วไปจอดรถแล้วก็เปลี่ยนไปขึ้นรถของแอม ค่ะ
ล่าสุดนะฮะ ทางมูลนิธิวินวินที่เข้ามาช่วยเหลือประสานงานช่วยเหลือหลายๆเคส
ไปตรวจสอบเรื่องราวต่างด้วยเนี่ย คู่ขนานกับคุณระพีเนี่ยนะฮะ
ค่ะทางวินวินบอกว่ามีพยานปากสำคัญเป็นเพื่อนกับแอม
กระเป๋าคุณก้อย อ้าว ของคุณก้อยหมดเลย แต่ก่อนที่จะจะถึงตรงนี้เนี่ย
เขาบอกมันเป็นกล่องพัสดุที่ส่งมาก่อน อ่า แล้วส่งมาให้กับ เพื่อน ของคุณก้อย ค่ะ
นี่เป็นกล่องอย่างนี้อ่าต้องดูอันนี้ก่อน นี่ นะฮะ อุ้ยมา เป็น พัสดุเลย
แต่เพื่อนคุณก้อยเนี่ยเขาไม่กล้าเปิด เขาเลยมาบอกวินวินประสานมา ค่ะ
ทางวินวินเนี่ยก็เลยมาเปิดให้ดูตรงนี้

คุณอ้อชะลิดาพลมาศประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวิน
คือทางวินวินเนี่ยบอกว่าพยานคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณก้อยเนี่ย ค่ะ
บอกว่ามีคนส่งพัสดุมาให้ไม่รู้เป็นใคร ส่งมาให้เนี่ยความจริงส่งมาเมื่อสิบเก้าเมษายนนะ
ส่งมานานแล้วนี่ สิบสี่ แปลว่าห้าวันหลังจากนั้น คุณก้อยเสียชีวิต สิบสี่เมษายน
แล้วเริ่มเป็นข่าวดังจริงคือช่วงสิบหกเมษา นี่ส่งมาสิบเก้าเมษายนแต่ เพิ่งเข้าไปรับพัสดุ ใช่ค่ะ
เนื่องจากพยานคนนี้ไม่ได้อยู่ที่ ไม่ได้อาศัยอยู่ในที่อยู่เดียวกับที่พัสดุส่งไป
มันเลยเหมือนกับพัสดุติดค้าง ก็คือนานนานค่อยแวะเข้ามาที่นี่ทีนึง
แต่ถามว่าพัสดุส่งมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยส่งมาตั้งแต่สิบเก้าเมษายน นี่ฮะ
โอ้โหก็เลยเปิดให้ดูกันแบบสดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อยากรู้ว่าแล้วพัสดุนี่จ่าหน้าถึงเป็นชื่อใครชื่อเพื่อนของคุณก้อยเหรอคะ
เดี๋ยวดูในกล่องตรงนี้ก่อนนะตอนที่เปิดมาใหม่นะครับ
พอเปิดกล่องปุ๊บนะเจอถุงดำกับถุงพลาสติกห่ออยู่สองชั้น
เปิดถุงพลาสติกเจอทรัพย์สินหกรายการ
มีกระเป๋าถือแบรนด์เนมหนึ่งใบกระเป๋าเงินสองใบ
กระเป๋าใส่นามบัตรหนึ่งใบ แล้วก็เอกสารใบเสร็จรับส่งสินค้า
ที่มีชื่อผู้รับสินค้า ชื่อผู้รับคือชื่อนางสาวสิริพรขันวง
ก็คือคุณก้อย ก็คือเหมือนส่งพัสดุให้คุณก้อย
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
ญาติของคุณก้อยมาดูแล้วนะครับยืนยันว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นของคุณก้อยจริง
คุณก้อยมักใช้กระเป๋าใบนี้เวลาไปข้างนอก มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายนี่เห็นไหม
ตอนที่คุณก้อยไปทำบุญค่ะกระเป๋าใบเดียวกันเลย
คือมันสังเกตได้จากที่ว่ามันมีเหมือนผ้าถักอยู่โดยรอบด้วยลักษณะผ้าถักก็คือเหมือนกันเลย
คือซ้ายมือนี่คือภาพวันที่ที่ไปไปกับแอม อันนี้คือวันที่คุณก้อยขับรถไปจอดที่บ้านแอม
แล้วก็ขนของเพื่อไปขึ้นรถแอม แล้วญาติก็เอาภาพวันที่ไปทำบุญวันอื่นมายืนยัน
ว่าปกติคุณก้อยจะใช้กระเป๋าใบนี้นี่แหละ มีภาพไหม
ภาพที่นั่งทำบุญอยู่เมื่อกี้นี้ที่วางไว้ข้างตัวอันนี้ เอามาเปรียบเทียบกันหน่อย
นะฮะ อันนี้เห็นไหม คือญาติยืนยันว่าใช่จริงๆนะครับ
รวมถึงเรื่องการออกรถป้ายแดงของแอม
พยานคนนี้เป็นคนที่แอมไว้วางใจแล้วเป็นคนที่แอมเนี่ย
ระบุชื่อ กับตำรวจว่าขอให้เข้าไปเยี่ยมในเรือนจำด้วย อ่า พอพูดคุยกันเนี่ยอืม
พยานคนนี้บอกว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายนมันมีพัสดุปริศนาส่งมาที่บ้าน
บ้านหลังนั้นอยู่ที่เพชรชบุรี ซึ่งปกติไม่มีใครอยู่
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพัสดุอะไร ทางวินวินก็เลยลงพื้นที่
ไปตรวจสอบกล่องพัสดุนี้ แล้วก็เอามาให้ตำรวจ
จากการตรวจสอบกล่องพัสดุนี้นะครับส่งมาถึงตั้งแต่สิบเก้าเมษายน
ประมาณสี่โมงเย็นหลังคุณก้อยเสียชีวิตห้าวัน
โดยส่งผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชน มีชื่อผู้ส่งปรากฏชัดเจน
พร้อมทั้งเบอร์โทรด้วยซึ่งที่อยู่ผู้ส่ง
ส่งมาจากอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นที่อยู่อยู่ใกล้ใกล้บ้านแอมพยานที่ได้รับพัสดุบอก

พี่เขาบอกว่ามันมีพัสดุเนี่ยพัสดุหนึ่งเนี่ยส่งมา
แต่ว่าส่งมาในที่อยู่ที่พี่เขาไม่ได้อยู่ส่งมาตามที่อยู่ตามบัตรประชาชน
ซึ่งตรงนั้นแกไม่ได้อยู่อยู่แล้วแล้ววันนี้เราก็ไปรับแก
แล้วก็เข้าไปเอาด้วยกันอันนี้เราเป็นพยานได้ว่าเข้าไปเอาพร้อมกันวันนี้
แล้วก็มาที่นี่น่าจะเป็นแอมฝากส่งหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณก้อยเสียสิบสี่ใช่ไหมคะสิบสี่เมษา
พัสดุนี้ส่งมาคือ สิบเก้า เมษา แต่เราเพิ่งไปเอาของวันนี้
นั่นเท่ากับว่าพยานคนนี้เป็นคนที่แอมเขาไว้วางใจ ค่ะ

เมษายนหลังเกิดเหตุ แอมส่งพัสดุนี้เหรอ
หรือใครจะส่งชื่อผู้ส่งเนี่ยไม่ใช่ชื่อแอมนะ

แต่ที่อยู่ผู้ส่งเนี่ยมันที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านแอม
จากกาญจนบุรีท่ามกาส่งมาที่เพชรบุรีเป็นที่อยู่บ้านหลังหนึ่งของพยานคนนี้
แต่ชื่อผู้รับไม่ได้ใส่ชื่อพยานคนนี้นะ

ชื่อนามสกุลจริงของคุณก้อยเลย
วันนี้วินวินก็พาพยานคนนี้ไปให้ปากคำให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
รองพบตรนี่ไปพบบิ๊กโจ๊กนะฮะ
บิ๊กโจ๊กก็สอบปากคำอยู่สี่ชั่วโมงกว่า
จากนั้นเธอก็ออกมาบอกกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วงที่พัสดุนี้ส่งมาเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้ง ว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าส่งกับค่าสินค้าอะไรนะ
แต่ว่าพัสดุเนี่ยมาส่งแล้วเธอก็แปลกใจ
เพราะปกติเวลาส่งสินค้าเธอมักจะถูกเก็บเงินปลายทางตลอด
ตอนแรกก็เข้าใจว่าส่งไปบ้านที่อยู่ปัจจุบัน
แต่คนส่งพัสดุแจ้งว่านำไปไว้ที่ตึกใหม่
เป็นคอนโดตามที่อยู่บัตรประชาชน
แต่ตรงนั้นเนี่ยเธอไม่ได้อยู่นานแล้วก็เลยไม่ได้สนใจ
ไม่ได้ไปดูไม่ได้เปิดพัสดุด้วยไม่ได้เปิดกล่องด้วย
จนมาวันนี้เนี่ยได้กลับไปดูกล่องพัสดุ
แล้วเห็นว่าเอ้า มันส่งมาจากอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
นั่นมันที่อยู่บ้านแอมเนี่ย แต่ที่อยู่ไม่ใช่นะ นั่นน่ะสิ
ที่อยู่โดยละเอียดเนี่ยมันจะเป็นใกล้ระแวกบ้านแอม
ก็เลยคิดว่ามันมีความไม่ชอบมาพากล
พยานคนนี้บอกว่าเธอรู้จักกับแอมเมื่อปีหกสามนะฮะ
เพราะเคยชักชวนร่วมลงทุนธุรกิจ
แล้วแอมเนี่ยเคยแนะนำให้เธอไปกู้เงินแบงค์

เธอก็เอาสำเนาบัตรประชาชนให้แอมเอาไว้

ก็เลยทำให้แอมเนี่ยมีที่อยู่ของเธอจากเอกสารตรงนี้นี่แหละ
เพราะที่ผ่านมาแอมไม่เคยมาคอนโดตรงนี้ของเธอเลย
นักข่าวก็ถามว่าแล้วเธอเนี่ย
เคยเจอแอมเนี่ยทำเหมือนกับเหยื่อรายอื่นบ้างไหม
พยานคนนี้บอกไม่ขอให้รายละเอียด
แต่ยอมรับว่าเคยโดน
ตอนนั้นไม่ทันได้คิดว่าโดนกระทำ
มาฉุกคิดวันนี้นี่แหละว่าเออเราก็คงเคยโดน

แต่ถ้าจะให้เอาเรื่องไม่มีหลักฐานเหมือนกัน
แล้วหลังจากที่โดนทำไปแล้วเนี่ย
เธอก็ไม่เคยเจอแอมไม่เคยไปหากันไม่เคยเจอกันแบบสองต่อสองมาอีกเลย
มกา ค่ะแล้วก็ชื่อผู้ส่งเราไม่รู้จัก ค่ะ อ่าแล้วแล้วกับส่วนคุณแอมเองคุณผู้หญิงรู้จักไหม รู้จักในฐานะอะไรคุณผู้หญิง ก็ก็รู้จักนะ ก็ก็รู้จักในฐานะที่ที่เขาก็ไปมาหาสู่แล้วก็เคยแบบชวน ชวนไปทำคล้ายๆกับว่าเป็นเป็น ลักษณะกู้เงินธนาคารไหมอะไรอย่างเงี้ย

คนที่ส่งเป็นชื่อที่เราไม่รู้จัก

หลังจากนั้นทางคุณอ้อแล้วก็ทางมูลที่วินวินนะครับ
ก็พาพยานคนนี้ ไปที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับชุดคลี่
ลายคดี นี่ครับ ส่วนทรัพย์สินของคุณก้อยที่ถูกส่งพัสดุมาเนี่ย
สภาพยังดีทุกอย่างนะฮะ แต่แอมบอกเคยเอาไปทิ้งขยะใช่ไหม
ใช่เขายืนยันคือไม่ได้บอกแค่กับผู้สื่อข่าวว่าทิ้งขยะนะ

ถ้าทิ้งขยะมันน่าจะยับเยินกว่านี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิแล้วใครอะเออใครแพ็คให้อะ
ไปเจอจากขยะแถวบ้านเหรอแล้วเก็บมาแล้วรู้ว่าคือของคุณก้อยอย่างนี้เหรอ
ส่งถูกที่ด้วยส่งไปบ้านเพื่อนอีกเอ้างงไปหมด
นี่สภาพที่เก็บมาจากถังขยะเหรอ ไม่น่าไหมคะ
ไปเจอแถวกองขยะอย่างนี้เหรอ หรือเข้ามาทำความสะอาดก่อนเอามาคลีนสปา
แต่ตำรวจคงขยายผลไม่ยากหรอกว่า
ว่าส่งจากใครอะชื่อมันมีชื่อผู้ส่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวไล่แป๊บเดียวก็เจอ นะ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดเมษายนนะครับ
เราเคยสัมภาษณ์แอมนะตอนที่เขาไปหาตำรวจใหม่เลยอะ
ตอนที่ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนในคดีของคุณก้อยนะ
ค่ะ นี่นะฮะ โดยวันนั้นแอมบอกว่าเธอเอาทรัพย์สินของคุณก้อยไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านตัวเองหมดเลย
ไม่อยากให้เรื่องมันเกี่ยวพงเกี่ยวพันธุ์อะไรมาถึง
แล้วก็ คาดว่ารถเก็บขยะของทางเทศบาลเนี่ยน่าจะเอาไปทิ้งบ่อขยะแล้ว แต่วันนั้นคือมีธุระ
เธอบอกเธอพยายามจะไปตามแบบจะไปเก็บมาคืนแล้วนะแต่มันหาไม่เจอจริง
พอรู้ว่าก้อยนี่แล้วพี่โยนทิ้งหมดเลยค่ะ
ตอนนี้คือพี่ตามหามาได้ก็คือตอนนี้ที่พี่โยนมาเนี่ย
พี่ก็ตอบสื่ออะไรนะคะถังขยะค่ะ

ทำไมพี่ถึงทิ้งเพราะว่าที่พี่บอกว่าพี่ไม่อยากให้

มึงก็ไปเอาหน้าถังขยะตรงหน้าบ้านกู
ไปทิ้งหน้าบ้านเหรอ หน้าบ้านค่ะ
นี่เห็นไหม อรัชพร อืมค่ะ
นักสืบโคนันนี่อยู่กับเรา
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
ว่าไงคะ อืม บอกเอางี้เลยดีไหม
ไปที่ ขนส่งเอกชนที่เขาเป็นผู้ส่งพัสดุ

ไปขอดูกล้องวงจรปิดวันนั้นหน่อย
ว่าไอ้กล่องเนี้ยที่ระบุส่งเนี่ย
ส่งมาถึงสิบเก้าเมษายนส่งมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่

แค่นี้เห็นเลย
แล้วเดี๋ยวมันต่อได้เอง ค่ะ
และกลัวใจจริง กลัวเห็นหน้าคนส่ง ทำไมคะ ทำไมล่ะกลัวอะไร อะถ้าเป็นแอมก็ว่ากันไป อ๋อแล้วถ้าเป็นคนอื่น
นี่ไง นี่ไง
แต่บิ๊กโจ๊กบอกบิ๊กโจ๊กรู้แล้วนะพี่อุ๋ย

นี่ให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม บิ๊กโจ๊กนะครับบอกว่าทรัพย์สินในกล่องพัสดุเป็นของก้อยจริงๆนะครับ ใช่
ก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามตามหามาระยะหนึ่งหายังไงก็หาไม่เจอ
แล้วแอมก็ยืนยันว่าเอาไปทิ้งขยะหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นณขณะนี้จึงชัดเจนว่าแอมให้การเท็จให้การโกหก
จากการตรวจสอบยังพบว่ากล่องพัสดุนี้มีการส่งหมุนเวียนไปหลายจังหวัดด้วยนะ
ก่อนจะมาถึงที่เพชรชบุรีเป็นที่สุดท้ายอะ ที่คอนโดของพยานคนนี้เนี่ย พัสดุเวียนเหรอ
เพชรบุรีเนี่ยค่ะนี่คือจุดสุดท้ายก่อนหน้านี้เวียนด้วยเวียนส่งด้วย
เพราะฉะนั้น คนที่ส่งมีจุดประสงค์ในการอำพลางหลักฐานทางคดีอย่างแน่นอน
ตำรวจจะเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งผู้รับ ผู้ส่ง ผู้ได้เวียน
ผู้ได้คนสุดท้ายเนี่ยคงต้องเอามาสอบปากคำทั้งหมด
ตอนนี้รู้แล้วนะคนส่งพัสดุ แต่ยังไม่เปิดเผยเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินของก้อย ที่ส่งมาให้พยานคนนี้เป็นมือสุดท้าย
กระเป๋าไม่ได้ทิ้งถังขยะ กระเป๋าก็เป็นเจ้าตัวให้ใครไปส่งเอง
นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตัวเองก็เป็นคนบงการวางแผนทั้งหมดนะครับ
ก็รู้ทุกขณะที่กระทำคือวันนี้เราทราบผู้ส่งแล้ว
แต่ขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะเป็นชื่อจริงทั้งหมดนะ
เป็นชื่อจริงมีตัวตนจริงนะครับ ก็อย่างนี้แล้วกัน
ใครไปยุ่งกับของกลางนะก็ต้องมีความผิด
เบื้องต้นนะครับชุดพิสูจน์หลักฐานก็เก็บพวก ลายนิ้วมือต่าง
ค่ะ อ่าบนทรัพย์สินทั้งหมดของคุณก้อยเนี่ย
ที่ได้มาในวันนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะขยายผลต่อ
ว่าจะเชื่อมโยงแบบไหนอะไรยังไงบ้าง อืม
โอ้โหดูสิ อะรอดูกันต่อไปผมว่า
ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแอมจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันมีอะไรที่มันต้องลึกลับซับซ้อนให้แกะขึ้นเรื่อย นะคะ